ตุ๊กแก่ค่ะตุ๊กแก่คู่ปรับตลอดการกับงูเขียว
งานนี้งานใหญ่อีกเหมือนกันเหตุการณ์จะเป็นยังไงไปดูค่ะ
โอ้โห เป็นเหตุการณ์สยองขวัญที่ดูแล้วระทึกมากๆเลยนะคะ

คืองูเขียวเนี่ยค่ะมันคาบตุ๊กแก่
แล้วก็ห้อยต่องแต่งมาจากคานบ้านโอ้โหเห็นแล้วก็คือสยองขวัญเหมือนกันนะ
นี่สยองจริงแต่มันทำให้ผมนึกถึงหนังเรื่องนึงนะ

นี่คือช็อตที่ทอมครูซ โรยตัวลงมา เพื่อทำภารกิจในการขโมยข้อมูลลับ
โอ้โห อันนี้งูเขียวก็กำลังขโมยข้อมูลลับตุ๊กแกอยู่
ใช่เนี่ยคุณไปดูคุณผู้ชมไปดู กำลังขโมยตับนั่นเอง
ใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นมิชชั่นเหมือนกัน

เออก็แล้วแต่คุณผู้ชมแต่ว่าภาพเหตุการณ์แบบนี้ไม่ค่อยจะเห็นกันหรอกนะฮะ
ยิ่งคนที่ไม่ชอบตุ๊กแกแล้วก็โอ้โหทนดูไม่ได้แน่
แต่อย่างนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่าไอ้งูเขียวที่เห็นเนี่ยเป็นงูเขียวพระอินทร์
เป็นงูพิษชนิดอ่อนไม่ได้มีผลต่อร่างกายมนุษย์นะคะ

ใช่ไหมล่ะมันจะทำให้เหมือนร่างกายเป็นอัมพาตนะ
เขมือบตุ๊กแก่ทั้งตัวเลยใช่แล้วค่ะ
ก็ใดก็ตามบางคนมองเป็นเรื่องโชคลาภ
บางคนมองเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นวัตจักรของชีวิตน่ะนะคะ
ขออภัยห้าหกหกสี่เอาคลิปสยองขวัญมาให้เราดู
คนชอบมันมีคนไม่ชอบก็มี
เพราะฉะนั้นก็ดูไปนะดูผ่าน